คุณผู้ชมครับโควิดมันก็ระบาดแต่โจรมันระบาดยิ่งกว่า นะผู้ชายคนหนึ่งคุณแม่เพิ่งถอยมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงมาให้นะราคาเกือบแสนครับ ค่ะ
จอดไว้ที่หอพักตื่นมาโอ้โหลมแทบจับรถหายคุณผู้ชมติดตามในห้องข่าวเตือนภัยครับ
เพราะว่าเดือดร้อนกันไปเยอะแล้วรถก็ไม่ใช่ราคาถูกด้วยครับ

อันนี้แม่ผมซื้อสดครับ ซื้อสด เกือบเกือบแสนนะครับ โอ้โห
ครับผม
ยามาฮ่าเอ็มสแลชส้มดำทะเบียน เจ็ดกไก่รอเรือ เจ็ดสี่เจ็ด

ราคาเกือบหนึ่งแสนบาทจอดอยู่ในหอพักที่ตำบลคลองอุดมชนจรอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
คนร้ายย่องมากลางดึกตรงปรีหักคอรถตอกช่องเสียบกุญแจ
แล้วค่อยๆเข็นออกไปจากหอพัก ถึงจุดปลอดคนรีบสตาร์ทเครื่องซิ่งหนีง่ายดาย
เจ้าของรถสุดช้ำใจมอเตอร์ไซคันโปรดแม่ซื้อให้ราคาเกือบแสน

ก่อนขึ้นนอนมั่นใจว่าล็อกรถดีแล้วไม่คาดคิด
ตื่นเช้ามามอเตอร์ไซค์ของแม่จะอันตรฐานหายไป
เราจะฝากอะไรถึงคนที่เอาไปบ้างไหม
เขาก็บอกทำงานเนี่ยครับคิดถึงใจเขาใจเราบ้าง
แล้วตอนนี้ลำบากไหมพี่ไม่มีมอไซค์เนี่ย
ก็ลำบากอยู่ครับเพราะว่ายังไม่ได้ตั้งตัวได้เลย
แก๊งโจรกรรมสุดแสบอาศัยเลิกโจรตีสามออกตระเวนก่อเหตุ
อาทิตย์เดียวฉกไปแล้วถึงสี่คัน
คาดลงมือตามใบสั่งย้ำเตือนชาวสองล้
รักรถต้องล็อกล้อและล็อกคอ
ป้องกันไว้อย่างน้อยช่วยทวงเวลา
ให้หัวขโมยโจรกรรมได้ยากขึ้น
เพราะภัยอันตรายมีอยู่รอบตัว
เราต้องรู้เท่าทันเพื่อป้องกันตกเป็นเหยื่อ โอ้โหขโมยกันง่ายดายเหลือเกิน